กราบพระบาทขององค์ผู้ทรงศักดิ์ เย็นยิ่งนักน้ำพระทัยแผ่ไพศาล ใต้ร่มบุญอุ่นห้วงแห่งดวงมาร ดุจสายธารหลังธรรมชื่นฉ่ำเย็น
ปวงประชาอยู่ดีมีความสุข ทรงกำหนดปลดทุกข์ที่ขุกเข็ญ ลบรอยหมองผองชนพ้นลำเค็ญ
ทรงบำเพ็ญบุญญาบารมี วันที่ห้าธันวามหาราช ประชาชาติชื่นชมสมศักดิ์ศรี
ทั่วเขตแดนแผ่นดินต่างยินดี สดุดีขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหารและพนักงานในเครือไทยรัฐ

เพื่อมาเป็นเซียนนักตักขั้นเทพล่ะครับผม
ผมเจแปนบุฟเฟ่ครับกิโลทองจิ๊บจิ๊บ
ผมบอกตรงว่า สามสี่ คนที่เหลือ
ผมสามารถแบบเอานิ้วก้อยเนี่ยปัดเขี่ยทิ้งได้เลย

เดี๋ยววันนี้ล่ะเอาเงินไปฝากอาม่ากัน

ผมที่หนึ่งต้องเป็นของผมเย้

เกลียนขั้นเทพทั้งสี่เนี่ยต้องตะลุยด่านการตักที่เกลียนไม่แพ้พวกเขาแน่นอนละครับ
กติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่คน
ตักได้น้ำหนักน้อยสุดจะต้องกลับบ้านไปก่อน
โดยในแต่ละรอบจะมีโจทย์ในการแข่งขันแตกต่างกันไป
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกิโลทอง
สังเวียนแห่งการตักที่ไม่ว่าใครก็สามารถคว้าเงินแสนกลับบ้านได้
คุณตักได้เท่าไหร่เอากลับบ้านไปเลย
กิโลทองนะคะมาถึงจุดที่การตักเพียงแค่สี

หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ผู้ที่มีสิทธิ์เข้าไปถึงรอบชิงรางวัลใหญ่ได้นั้นคือ
ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม
แต่ว่าจะมีใครกันบ้างนั้น ติดตามอันดับรายชื่อกันได้ในท้ายรายการเลย

ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยมีฮาครับรายการของเรา

สิบแปด ล้านวิว แสดงว่าการเต้นคุณนี่ไม่แพ้ใครแน่นอน
ขอmusic หน่อยเซ ต้องลอง หน่อย ลองหน่อยมา
โห พริ้วยิ่งกว่ายอดหญ้าที่โบกสะบัดพัดปลิวเหลือเกินนะครับเนี่ยโอ้
เขาก็คือนักตักสุดเกลียนคันเทพของเรา
คุณฝ้ายเรเก้บ้านสวนนั่นเอง
คุณมีอะไรอยากจะบอกกับพวกเขาบ้างไหม

คือผมเป็นคนดูโหงวเฮ้งคนเป็น
คือสามคนนี้น่าจะเรียงกันเลยเรียงกันตกเลยครับ
คุณเบนซ์ไป ก่อน อ๋อคุณบี้ คุณ เจแปน ต่อเลย คุณบี้แล้วก็ อย่าชี้ฮะ

ผมไม่ชอบไงผมถึง

คือเรื่องของการแต่งตัวน่าจะมีโดดเด่น character ชัดเจน

อาม่ากิน เอออาม่าแล้วทำไมอาม่าไม่มา
อาม่าวิ่งไม่ไหวฮะดูกิโลงี้

ทำไมรายการเราไม่เชิญอาม่ามาวะครับผม อาม่า

ก่อนจะมาอาม่าเขาได้มาอวยพงอวยพร

คุณเบนซ์อาปาเช่แหม
อาม่าฝากความหวังไว้กับหลานชายคนนี้ล่ะครับ

เวียนแห่งการตักวันนี้ คุณจะกลับบ้านคนแรกไหมคะเนี่ย

เพราะอะไรนี่หนึ่งคนที่สอง อ๋อ เบอร์ สี่ยาไปชี้ เบอร์สี่ ไม่ชอบหน้าเขาเฉยๆไม่มีอะไร เฮ้ยคนนี้เนี่ย สูสี ดูทรงแล้วมันก็พอสู้ผมได้
เหลือมันจิ้งเหลนอะ ค่ะ คุณบี้เดอะสกาครับ สวัสดีครับผม
ขอบคุณครับผม เฮ้ยแฟน คลับคุณเยอะอะ เห็นทุกวันนี้คมหน่อยสิ

เพลงรักตุ๊ดตอนนี้ สิบสี่ ล้าน

ถ้านับทั้งช่องไหมครับ สองร้อยแปดสิบ เออ

สารภาพมานะครับว่ากดเข้าไปดูเองกี่ล้านครั้งแล้วเนี่ย

การันตีว่าป๊อปละนะ

รบกวนไปดูแลอาม่าก่อนครับ ผม คนนั้นเลยครับผม วิ่งมาดิ เน ย คุณฝ้ายเรเก้บ้านสวน

วิ่งกัน เดินยาก เจแปนบุฟเฟ่ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำไมถึงเป็นเจแป
Japan อะไรนะบุฟเฟ่ทำไม คืออะไร บุฟเฟ่ จริงๆ มันคือบุฟเฟ่โปรดักชั่นมัน

เกี่ยวกับการทำหนังทำโฆษณาอะไรอย่างนี้
มันก็จะมีความตลกของเรา ครับ
แต่เราจะไม่เอ่อถึงขั้นแบบหยาบคายมากมาย น่ารัก

และเกลียนขั้นเทพคนสุดท้าย
หน้าตาหล่อตีเทลนขี้เล่นเป็นกันเอง
คุณเจแปนเจ้าของคลิปล้อเลียนหนังดังลั่นฟ้าเมืองไทย
ยังไงก็ต้องคว้าเงินแสนกลับไปนะครับ
ไม่งั้นโดนทำคลิปล้อแน่นอนหรอกตัวเอง บัฟคนอื่นเขาหน่อย

ว่าคือการแต่งตัวเนี่ยคือผมผมผม

ดูที่การกระทำดีกว่า
วันนี้สนุกสนานอย่างแน่นอนคุณผู้ชมครับไม่เป็นการเสียเวลาเรามาลุยกันเลยกับเกมที่หนึ่งของเรา
ซึ่งสิ่งของแต่ละชิ้นก็จะมีขนาดและความยากในการตักที่แตกต่างกันออกไป

ไลล่า ตูมไรเดอร์
บอกเลยพี่เคยเห็นไหม

กล้วยก็มันก็กล้วยธรรมดาแล้วมันจะแปลกยังไงอะ
ไม่พี่กล้วยในพิเศษหายากมาก

อ่า

ก๊อฟเอากล้วยมาให้ดูหน่อย

เป็นไงกล้วยออกลูกเป็นหวี เฮ้ย ดีใจ อะ เฮ้ย

สิ่งของปริศนาในวันนี้ก็คือ

เพราะเห็นว่าขนาดรูปร่างสีสันมันช่างเหมาะกับวัยรุ่นขาเกรียนซะจริงๆล่ะครับ
เวลาเอาหวีเหน็บกระเป๋ากางเกงแล้วเนี่ย
โอ้โหมันแจ่มโบ๊ะโต๊ะจีนที่สุดเลยล่ะครับ

พกหวีออกมาเป๋ๆแล้วก็แบบว่ามีต้องมีแบบมีหวีผมอะไรอย่างงี้หน่อยอ๋อ

นั่นก็คือ สวิงเจาะรู
ตะกร้าตัดข้างตะกร้าสูงตัดครึ่ง
กระด้งเจาะรูตะกร้าก้นตื้น
ฝาชีเจาะรูตะกร้าสานไม่เสร็จ
เข่งเล็กเจาะรู ถาดพลาสติกหั่นครึ่ง

แต่เวลาตักเข้าจริง ๆ แล้ว ก็ไม่สมบูรณ์แบบจริง โอ้โห บ้า

จากที่เห็นแล้วคุณอยากได้ชิ้นไหนเป็นพิเศษ

ฝาชีอันที่เขียวๆนะใกล้ๆกันเลย

ว่าคุณจะเป็นคนแรกในการเลือก หนึ่งถึงเก้า หมายเลขไหนดี
คุณฝ้ายไม่อยากได้ golden item ที่มีรูเยอะๆใช่ไหมล่ะครับ

นะครับ โอเค เชิญค่ะคุณฝ้าย อันนี้โอเคเลย ใช้ได้อยู่

บ้าลูกกระปิ๋วเดียวเอง

มันมันก็มันดีกว่าไอ้ถาดที่คุณอยากได้ไหม
ขนาดใกล้เคียงกัน ผิวสัมผัสทุกอย่างใกล้เคียง

ไม่ถูกน่าจะผ่านเข้ารอบ

ตอนนี้หมายเลข สี่ เลือกไม่ได้แล้ว

ส่วนคุณเบนนี่ไม่อยากได้ตะกร้าสีชมพู
ผมเนี่ยตังหงิดตังหงิดนะว่าจะได้แน่นอนล่ะ

ไอ้บ้า เออ อะไรวะ เออ

ผมบอกเลยว่าวันนี้ถึงคราวที่ผมต้องฉายแสงแล้วละ
มาถึงคุณแล้วค่ะคุณบี้ เห็น item แล้วไม่อยากได้ชิ้นไหนที่สุด ก็ออกไปแล้ว คนนี้เลย ตะกร้านี่แหละ ออกไป
แล้วโอ้โห อุ่นใจ อุ่นใจแล้วครับ ผม สบายใจไหมอุ่นใจและชิ้นไหนที่อยากได้ที่สุดที่ยังเหลืออยู่

แต่ผมว่าน่าจะเอามาเกี่ยวหวีได้เหมือนกันครับผม

ที่ตะกร้าสีชมพูเนี่ยออกไปซะแล้ว

ขอให้ไม่ได้แล้วกันนะครับ

อาการหนักเลยนะเนี่ย อันนี้อันนี้
ได้ item นี้มาหนักใจไหม

อันที่ไม่อยากได้น่าจะเป็นกระด้ง ครับ

คนที่ว่าเนี่ยผมมีเซนส์ว่ามันจะเป็นกระด้งที่คุณเจแปนไม่อยากได้นั่นแหละ

ครับ เอามาให้แล้วไม่ต้องไปเอาข้างหลังหรอ
มหัศจรรย์มากเลย

เออดิฉันไม่อยากเจอดินแดนมหัศจรรย์

นอกจากจะได้ฝาชีแล้วผมว่าเอากระจกกลับบ้านไปด้วยเลย

แม่พอได้ของดีนี่ปากคอเราะร้ายซะจริงๆนะครับ
หมายเลขหนึ่งตระก้าสารไม่เสร็จ

หมายเลขเจ็ดเข่งเล็กเจาะรู
หมายเลขแปดถาดพลาสติกหั่นครึ่ง
คุณบี้เดอะสกาได้ฝาชีเจาะรู และคุณเจแปนได้ตะกร้าสูงหั่นครึ่ง รอบนี้ต้องบอก
ตื่นเต้นเพราะว่าทั้ง สี่ ชิ้นนั้นอานุภาพแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง ค่ะ
ใครจะอยู่ใครจะไปเรามารู้กัน

คนที่ได้รับกิโลทองน้อยที่สุด

ถ้าพร้อมกันแล้ว ตักได้เท่าไหร่ ยังยังยัง ยังเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาเลยเฮ้ยไม่รู้เฮ้ย อะไรวะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่บอกเองก็ได้นะคือคุณเบนซ์คุณฝ้ายถ้าใครวิ่งไปก่อนโดดเตะตัดขา โอเคครับพี่ เอาละคุณผู้ชม
ยังไม่ต้องออกตัวนะ หกสิบวินาที ยังนะยัง

ทนาที่สุดคุณผู้ชม เอามาทำไมเนี่ย ไหนลองลองตักให้ดูหน่อยมัน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างงี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงทำไมมันไม่เข้าเลยเบน ใน หวี เฮ้ย เฮ้ย เนี่ยมันมาทีละสี่อัน เดี๋ยวไอ้ป้าที่บอกให้เลือกเบอร์สองเมื่อกี้อยู่ไหนฮะ เดี๋ยว จะปาดคอป้านะ เอาไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวคุณผู้ชมครับ บอกอาม่าเลย
ไม่ต้องหวังแล้วรถกระบะอะ หวังว่าหลานจะกลับบ้านยังไงดีกว่า ยังไม่รู้ผลค่ะ เบนซ์อาจจะเข้ารอบก็ได้ แต่น่าจะเป็น ครับผม อันนี้ยังไม่รู้ผลใช่ไหมว่าใครแพ้อืม ครับ
ไม่ได้เอามา ดูผลกิโลทองดีกว่า เจแปน ครับ ไม่แน่คุณเจแปนอาจจะไม่ถึงสี่อันก็ได้ อย่าพูดอย่างนั้นกับ ถ้าเจแปนจะเล่นใหญ่ทุกเม็ดครับผม ยอดมาก เอาล่ะ มาดูผลกิโลทองกันดีกว่า
คุณผู้ชมครับและนี่คือผลกิโลทองของผู้เข้าแข่งขันทั้งสี่ท่านครับ กิโลทองนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสองกิโลกรัมแปดขีดกับสองกิโล
หนึ่งกิโลกรัมค่ะ ครับผมคนที่ได้กิโลทองสูงที่สุด เข้าเป็นอันดับหนึ่งในรอบนี้คือคุณ เจแปน ครับ ในรอบนี้นะคะคุณเจแปนทำกิโลทองไปได้ถึงสองกิโลแปดขีดค่ะ คนที่
ทำกิโลทองหนักได้รองลงมาผ่านเข้ารอบทันที คือคุณ เตรียมตัวนะ ครับผม คุณบี้ ในรอบนี้นะคุณบี้เดอะสกาทำกิโลทองไปได้สองกิโลกับอีกเจ็ดขีด ยังไงเรา
ก็ไม่ตกรอบ ที่สามที่สาม ที่สามก็ยังดี มันไม่ไม่ผิดพลาดใช่ไหม อ๋อ ไม่ผมไม่รู้
ยังจะหวังอีกเหรอ เราอะ หวัง เอาละเดี๋ยวรู้กันว่าใครที่สาม นี่
คานลงเวทีไปเลย เอางั้น เหลืออยู่สองท่าน รายชื่อผู้ต่อไปผ่านเข้ารอบ
อบทันที เตรียมตัวเลยเตรียมตัวคาน
เขาคนนั้นคือคุณ งานนี้มีคลานสี่ขาแน่ๆล่ะครับ แต่จะเป็นใครเนี่ย
ไม่ต้องถึงหมอดูก็เดาได้นะครับงานนี้ คุณฝ้าย ฝ้ายอยู่เลย อยู่ อยู่ฝ้ายอยู่ ตกรอบนี้คนนี้ ในรอบนี้นะคะคุณฝ้ายทำกิโลทอง
คุณเบนซ์อาปาเช่คงต้องโทรหาอาม่าแล้วขอค่าแท็กซี่กลับบ้านแล้วล่ะครับ